ไปดูเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น
เช้าวันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ

ถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะฮะ

ภรรยาบอกว่ามาดื่มเหล้ากับเพื่อน

เค้นไปเค้นมาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ

เป็นใครอะไรยังไงบ้างเนี่ยค่อยไล่ไปนะครับ

เช้าวันนี้ที่ไปเจอศพกันนะครับ

จังหวัดชายภูมิท้องที่ของ

นี่ตำรวจมาตรวจสอบนะฮะที่เกิดเหตุตรงนี้นะครับ

นามสกุลนอกสะอายุสี่สิบแปดปี

อยู่ที่พื้นข้างเปรย์นะครับ

สภาพศพเนี่ยถูกลักษณะ
ถูกเชื่อดคอทะลุหลอดลมอะนะฮะ

มีบาดแผลจากการถูกทุบด้วย

กิ่งไผ่มีเสื้อเชิดเปื้อนเลือด

เพราะฉะนั้นมันเกิดอะไรขึ้น

ถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่ตรงนี้

ภรรยาชื่อนางมะลิวัลบอกว่าก่อนเกิดเหตุ

ออกมาดื่มเหล้ากับเพื่อนนะ

นี่ฮะภรรยาบอก เขามาดื่มเหล้ากันสองสามคน

ก็เลยรีบมาดูนะครับตอนที่บอกว่าถูกทำร้ายเนี่ย
มาถึงอ้าวเป็นศพซะแล้ว แม่ไม่รู้แม่ไปงานศพเนี่ยแต่ตอนแม่ไปก็เห็นเขากินนั่งกินเหล้าน้ำน้ำกันจ้ะแต่แฟนว่าท่านได้ออกมา
แฟนก็กินแล้วมันก็ย่างไปบ้าน เพราะเวลามันอยากมันก็มานั่งกึบ มันนี่แม่ก็ไปอันไปงานศพพี่สาว ก็เลยว่ากินแล้วเจ้าก็ไปนอนเด้ออย่าไปนั่งน้ำเขา แต่ตอนแม่ออกไปแล้วแม่ก็บ่รู้ว่าเขาสิมานั่งน้ำกันยังไงก็บ่รู้ ครับ ครับ ครับ ครับ
ส่วนชาวบ้านที่มาเจอศพคนแรกนะครับ

นี่ฮะ เขามาเดิน
เดินจูงวัวออกไปเลี้ยงอะ

เขามากับภรรยาจูงวัวไปจะไปเลี้ยง
คือมองไปที่กอไผ่เห็นคนนอนจมกองเลือดอยู่

คือวัวตอนนั้นมันก็ดูมีอาการตกจงตกใจหน่อย

เนี่ยย้อนกลับมาดูพบว่าเอ้าที่นอน
เป็นศพเนี่ยคือนายระเบียบนะฮะ
หัวพานไปนะหัวพานไปแล้วก็ผมหมู่
วานนี้มีคนเอาหมามาให้เรา ครับ
หกตัวหมาน้อยผมบอกแฟนผมว่าว่าจะให้
เหลียวเบิ้งหมาน้อยนะ เหลียวเบิ้งหมาน้อยวันนี้
พอซองออกมาแล้วมาเห็นเป็นคนนอนอยู่นี่
ทีนี้ก็ต้องไล่ดูจากข้อมูลแล้วนะครับภรรยา
บอกว่าสามีเนี่ยก่อนจะเสียชีวิตมานั่งดื่มเหล้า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
นาวอายุสามสิบเจ็ดนี่ฮะสามคนนั่งดื่มเหล้ากันอยู่ก่อนที่นายระเบียบจะถูกทำร้ายเสียชีวิตตำรวจคุมทั้งสองคนคือนายสำราญกับนายเจษดาไปสอบปากคำ คุมไปแบบอาการแบบยังมึนยังเมาอยู่เลยอะก็ไปในฐานะผู้ต้องสงสัยก่อนโดยเฉพาะนายสำราญพี่ชายของผู้ตายคือตอนเช้าเนี่ยนายสำราญสวมเสื้อลายสก๊อตแล้วพบว่ามือซ้ายมีแผลสดอยู่หลังมือสองจุดก็มีนะครับแต่
ว่าไม่รู้เรื่อง บอกว่าผมกลับไปก่อน ผมดื่มเหล้าอยู่จริงแต่ผมไม่
รู้เรื่องนี่ฮะนายสำรานบอกผมกลับไปก่อนนี่ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยว่าใครทำ
น้องชายจนเสียชีวิต ขณะเดียวกันนะครับทีมข่าวของเรา
ครับท่านผู้ชมครับ ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านค้าในปั๊ม
น้ำมันแห่งหนึ่งในหมู่บ้านนี่ฮะตรงนี้นะครับ จะเห็นนายเจษดา
ที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันเป็นหนึ่งในสองของผู้ต้องสงสัยสวม
เสื้อสีชมพูกางเกงขายาวสีครีมขี่จักรยานมาซื้อเหล้าที่ร้านตอน
โมงเช้า นายเจษดานี่มา
เดี๋ยวค่อยดูนะฮะนี่ฮะเขาขี่จักรยานมาเจ็ดโมงเช้านะวันนี้ นี่มาซื้อ
เหล้านะครับจากนั้นก็ขี่จักรยานกลับไปก็กลับไปนั่งดื่มกับนาย
ระเบียบแล้วก็นายสำรานสองพี่น้องนั่นแหละ ตำรวจก็สอบปากคำนาย ค่ะ
เจษดาที่ปรากฏในภาพในกล้องวงจรปิดก็สำรานพี่ชายผู้ตาย
บอกผมไม่รู้เรื่องผมกลับไปก่อนไม่รู้น้องตายได้ยังไงส่วน
เจษดาที่มาซื้อเหล้าตรงนี้เนี่ยในกล้องวงจรปิด คือเขาสวมเสื้อ
สีน้ำเงินกับกางเกงสีดำแล้วนะแต่ว่าในกล้องวงจรปิดเขาจะสวม
เสื้อสีชมพูเนี่ยนะฮะ คือเจษดาเนี่ยบอกว่าตอนที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
สามคนเนี่ย ระเบียบกับสำรานสองพี่น้องเขามีปากเสียงกัน
นี่ฮะอันนี้คือเจษดานะครับ ผมก็ห้าม แล้วผมก็ขี่
จักรยานกลับบ้านผมไม่รู้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะแต่พอ
ตำรวจถามย้ำ เจษดาก็ กลับบอกว่าผมไม่ได้ห้ามตกลงยัง
กันแน่จะห้ามหรือไม่ห้ามเขาบอกเขาไม่ได้ห้ามแต่ว่า
เห็นสำรานผู้พี่เนี่ยใช้มีดฟันน้องชายจนเสียชีวิตอะไร
ประมาณอย่างเนี้ยค่ะก็คือยังให้การวกวนกันอยู่ทั้งสองคนสุด
ท้ายตำรวจถามเอาแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าทำไมเนี่ยเมื่อเช้ายัง
ดื่มเหล้าเสื้ออีกสีหนึ่งเขาบอกเดี๋ยวผมต้องไปทำงาน
ผมก็ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าผมจะไปทำงาน

เฮ็ดผู้ใดผมก็เลยปล่อยผมก็รถผมว่าสิละเนาะผมห้ามบ่ได้เนาะ ตาลานเอามีดแทง
เราเห็นไหม เดี๋ยวกันให้เป็นพยานจะได้ไม่เป็นความผิดครับ
เช้าใส่เสื้อสีอะไร ฮะ สีอะไรเสื้อ ผมอะ

ไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้อยู่แล้ว

เพื่อนร่วมวงเล่าสองคนก็คือ
นายสำรานพี่ชายของเขากับนายเจษดาคนนี้ที่เป็นเพื่อนบ้าน

พี่ชายบอกว่าโอ้ยผมนั่งดื่มเหล้าจริงผมกลับไปก่อน

แต่เจษดาบอกว่าผมเห็นเขาทะเลาะกัน
อ่า พูดไม่ตรงกันตำรวจเลยจับพิรุษได้
ครั้งแรกบอกพอเขาทะเลาะกันผมกลับเลย
ไปเค้นมาบอกผมก็พยายามเข้าไปห้าม
แล้วก็เห็นฝ่ายพี่ชายนั่นแหละเขาทำร้ายน้อง
สุดท้ายตำรวจคุมตัวไปนะฮะ
แล้วก็ค้นบ้านพักอย่างละเอียดเลยนี่ฮะ
บอกเอาไม่เป็นไร ขอดูหน่อยแหมเปลี่ยนเสื้อผ้ากันจังเลย
เอามาค้นบ้านพักนะครับเจอรองเท้าแตะ
ถอดอยู่ชั้นล่างของบ้านของเจษดา
แล้วกางเกงที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด
ที่ขี่ไปซื้อขี่จักรยานไปซื้อเหล้าอะ
นี่ฮะอยู่บนชั้นสองของบ้าน
เสื้อสีชมพูซุกอยู่ใต้หมอนในห้องนอน
เออถ้าจะเปลี่ยนชุดไปทำงานแหมมันก็ไม่น่าจะซุกซึกอะไรขนาดนี้

แล้วก็ซักไปซักมาเค้นไปเค้นมาสุดท้าย
เจษดายอมจำนวนด้วยหลักฐานต่างแล้วก็สารภาพ
บอกว่าเขาคือคนใช้ด้ามเสียมตีนายระเบียบจนล้มลง
โอ้โหนั่นไงคะ พิรุธหลายอย่างจนสุดท้ายก็ต้องยอมจำนนด้วยหลักฐานอะ ด้ามเสียมที่เปื้อนเลือดอะ
ผมเปลี่ยนชุดจะไปทำงานแต่ทำไมมันซุกนู่นซุกนี่แบบ

บอกเอาด้ามเสียมเนี่ยตีนายระเบียบจนล้มลง
เพราะตอนนั้นต้องการห้ามไม่ให้นายระเบียบเนี่ยทะเลาะกับนายสำรานที่เป็นพี่ชาย
พอนายระเบียบล้มลงแล้ว เขาเลิกทะเลาะกันแล้ว ผมก็กลับบ้าน
จากนั้นเนี่ยผมไม่รู้อะไรอีกแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอีก
เขาอ้างว่าอย่างนี้นะฮะ
ครับบ่บ่ห้ามไว้ฮะห้ามไว้ผมเลยเก็บตัวผมคือกัน แล้วทำไมเราต้องเอาเสื้อมาซ่อนครับเนี่ย ผมไม่ได้เอาเสียมาซ่อนหรอกครับ ผมไม่ได้เฮ็ดอย่างยัง จำติดคุกรถ ผมเฮ็ดผิดอะ
อันนี้ฮะนี่คือสิ่งที่นายเจษดาเขาให้ข้อมูลนะครับ

เรื่องของบาดผงบาดแผลเนี่ยตำรวจก็เลยเอาตัวนายสำรานพี่ชายของนายระเบียบ
มาสอบปากคำอีกรอบนึง หลังจากรอบแรกบอกโอ้ยผมไม่รู้เรื่องผมกลับก่อน
ผมไม่รู้เรื่องเลยผมดื่มเหล้าแล้วผมกลับก่อนนี่ฮะเอามาสอบปากคำอีกรอบ
สุดท้ายรอบนี้นายสำรานยอมรับสารภาพนะฮะท่านผู้ชมครับ
บอกว่าผมใช้มีดแทงคอน้องชายจนเสียชีวิต ที่ว่าแทงทะลุหลอดลมเลยอะนี่ฮะ
โดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนั่งดื่มเหล้ากันอยู่สามคน
คือตัวนายสำรานคนนี้นี่หกสิบกว่าแล้วนะ แล้วก็นายระเบียบน้องชาย
แล้วก็นายเจษดา นายสำรานอ้างว่าระหว่างดื่มเหล้ากันอยู่
น้องชายเดินกลับไปบ้านที่อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนัก
แล้วไปเจอภรรยาที่กำลังจะออกไปงานศพ ภรรยาของน้องชายก็บอกว่าให้ไปนอน
ไม่ต้องไปดื่มเหล้าอีก ทีนี้นายระเบียบเนี่ย กลับมาดื่มเหล้าอีก
ดื่มได้สักพักนึงก็เหมือนกับทะเลาะกับนายสำรานพี่ชาย
นายเจษดาก็มาห้าม โดยใช้เสียมเนี่ยฟาดใส่นายระเบียบจนล้มลง
จังหวะนั้นนายสำรานบอกว่าผมก็เลยใช้มีดเนี่ยฟันเข้าไปที่คอน้องชาย
ลักษณะฟันแทงอะไรเข้าไปอย่างเงี้ย พอน้องเสียชีวิต
เขาบอกเขาก็แยกย้ายกันกลับบ้านแล้วต่างคนก็ต่างทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นายสำรานเอามีดที่ใช้ก่อเหตุ ไปเสียบไว้ใต้หลังคาบ้านน้องชาย
ให้ผิดสังเกตเอารองเท้าแตะเปื้อนเลือดไปทิ้งริมถนนห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ตำรวจก็ถามว่าโอ้โหแล้วมันต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
มันอะไรยังไงกันเนี่ยมันแค้นอะไรกันขนาดไหน
นายสำรานเขาอ้างว่าสาเหตุเนี่ยมันเป็นความแค้นสะสมที่มีปัญหากับน้องชายมานานแล้ว
ส่วนภรรยาของนายระเบียบผู้ตายนะครับ
กับนายสำรานพี่ชายมีปากเสียงกันประจำ เรื่องที่นายสำรานเนี่ยชอบมาขโมยข้าวขโมยของของชาวบ้าน นะก็ทำให้ผู้ก่อเหตุอาจจะคับแค้นใจแล้วนายเจษฎาเองก็เคยบอกว่าหาก
พี่น้องทะเลาะกันเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นเขาจะช่วยฝั่งนายสำราน นี่มีอย่างนี้ด้วยนะฮะ ก็ ไม่มีคือคือเวลาแฟนมาต่อว่าอะไรนี่เขาจะเดินหนีเข้าป่า ลุงนะ อืม ชื่อเหมาเคยมีปัญหากับแฟนไหมครับ ไม่มี มีแต่
มันก็คนเต็มมั่งไม่เต็มมั่งแล้วคนประสาททั้งไอ้มูแหละก็ดูไม่ออกอะ
บางครั้งก็ดูแข็งแรงแกก็ฉับกระเฉงบางครั้งแกก็ทำเหมือนคนไม่มีแรงอย่างเงี้ย
ฆ่าควายฆ่าทุกอย่าง หมาหมูเก๊ฆ่าหมดอะ
แกเป็นคนใจร้าย อืม คือไม่ใช่เป็นคนใจร้ายก็ไม่ใช่หรอก

เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายสำรานกับนายเจษดานะครับ
สองผู้ ต้องหา เนี่ยไปดำเนินคดีแล้วนะฮะ กลับมาบ้านก่อนเถอะ
ที่สพบ้านเดือค่ะอ่าสุดท้ายเนี่ยครับเค้นกัน
อยู่นานกว่าจะยอมรับสารภาพ ก่อเหตุเมื่อช่วงเช้าเช้านะครับ
สายก็เค้นสอบก็สารภาพทั้งคู่ตอนนี้ก็คุมตัวไปเรียบ
ร้อยแล้ว อืมแต่นี่แหละค่ะถึงแม้ว่าจะอ้างว่ามีเรื่องกัน
มานานทะเลาะกันมาบ่อยแต่สุดท้ายปลายทางเนี่ยคุณดื่ม
คุมสติไม่ได้อะเนาะมันก็เกิด เรื่องร้ายแบบนี้ส่วนเหตุ อืม